ไปที่ชนบุรีคุณผู้ชมมีเรื่องวุ่นเกิดขึ้นนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ไปหาปลาในหนองน้ำเอาฉมวกไปแทงปลา
กำลังจะแทงปลาเขาบอกเขาเห็นหัวคนโผล่ขึ้นมา

ก็เลยต้องไปแจ้งกู้ภัยไปงมหากันเจ็ดชั่วโมง
สุดท้ายเจอหรือเปล่าไปดูกันหน่อยคุณผู้ชม
โอ้โหชาวบ้านเจ็ดชั่วโมงเลยเหรอคะ

มันโผล่ขึ้นมาปุ๊บแล้วก็จมน้ำหายไปเหมือนมีคนจมน้ำตาย
นักประดาน้ำเอ่ยกู้ภัยเอ่ยก็ต้องมาชาวบ้านมาเต็มไปหมดนะฮะ
มีหน่วยกู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียงครับแล้วก็กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงวางแผนกันใหญ่เลย
จะต้องไปงมหาคนในบ่อบ่อนี้เป็นบ่อดินกว้างสักยี่สิบไร่
ในตำบลหนองขยาดอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีแล้วมันลึกเนี่ยยี่สิบถึงสี่สิบเมตร
ชาวบ้านก็ต้องโอ้โหเอาใจช่วยเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปหาปลา
เขาบอกเขาเห็นศีรษะคนลอยมาเหนือน้ำแล้วจมหายไปต่อหน้าต่อตา
แล้วก็ไปเจอรองเท้าอยู่ที่ริมบ่ออีกหนึ่งข้างด้วยกับแห
นักประดาน้ำก็เลยผัดกันเปลี่ยนงมไปงมมาเจ็ดชั่วโมงอะ

คนที่เห็นเหตุการณ์เขาชื่อว่าคุณชนะพลชนะอายุสี่สิบสามปี
บอกว่าเขาไปแทงปลาตอนเช้าเห็นหัวคนแล้วมีเส้นผมลอยอยู่ด้วย
ห่างขอบบ่อไปสามเมตรนะฮะเอาไปฟังเสียงเขาเล่าหน่อย
ดูผมเข้าใจผมเห็นลงไปเงี้ย ผมก็ยังบอกเดี๋ยวก็
โผล่ถ้าเป็นคนผมก็ยืนรออยู่นานถือ
แต่ผมไม่ได้มั่นใจว่าคนแต่ผม ผมว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะ น่าจะ คิดว่าน่าจะ อ๋อก็เขาเล่าเห็น
สุดท้ายเป็นเต่าที่เขาก็ขึ้นมาเหนือน้ำแล้วก็ดำน้ำหายไปอะไรแบบนี้นะ

สุดท้ายกู้ภัยก็โอ๊ยเนาะงมอยู่เจ็ดชั่วโมง กลายเป็น